ตั้งแต่ต้นรายการข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
เราเปิดช่องทางให้คุณผู้ชมส่งกำลังใจให้กับช้างศึก
นัดแรกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเจอกับเวียดนามเนี่ยนะคะ
วิเคราะห์มาวิจารณ์เกมกันก่อน
ทีนี้แต่ว่าวันนี้มีปัญหาอยู่นิดหน่อยฝนก็ตกบางคนก็กลัวรถติด
แต่เชื่อว่าบรรยากาศเนี่ยคนที่จะไปนะ

แล้วก็น่าจะเตรียมตัวบางคนจะถึงสนามแล้วด้วยนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
คึกคักมากน้อยแค่ไหนนะคะ

คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

หลังจากที่ฝนนั้นได้เทลงมาในช่วง สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งก็แน่นอนครับว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อเกมวันนี้
แต่แน่นอนครับสิ่งที่ยังไม่ขาดหายไปนะครับ
ก็คือแฟนฟุตบอลที่ยังคงอยู่ให้กำลังใจทีมชาติไทย
ว่าฝนจะตกในขณะนี้ก็ตามครับ
บรรยากาศก่อนเกมระหว่างไทยกับเวียดนาม
นะครับในช่วง สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับอย่างที่เรียนให้ทราบไป
ก็ยังคงปักหลักอยู่ที่สนามแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ยังไม่ถอดใจครับพร้อมที่จะส่งแรงใจ

ซึ่งก็ต้องลุ้นนะครับว่าในช่วงเวลาแข่งขันจริงนะครับ
เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาฝนจะตกอีกหรือไม่นะครับแต่ว่า
โดยในขณะนี้ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับว่า
เข้าชมการแข่งขันนั้นได้ถูกจำหน่ายหมดลงทุกที่นั่งแล้ว
และไม่มีการจำหน่ายบัตรเพิ่มเติมหน้าสนามครับ
และเช่นเดียวกันครับเมื่อปัดการแข่งขันหมดลงนะครับ
ก็จะมีกลุ่มคนครับที่ฉวยโอกาสขายตัวเกินราคาครับ
ก็พบว่ามีการขายตัวเกินราคาอยู่พอสมควรครับ
จากการรายงานครับราคาตัวที่ขายไม่ผ่านตัวแทนจำหน่าย
พุ่งขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่าของราคาเลยนะครับ
พุ่งไปถึงประมาณเกือบ สี่พัน บาทแล้วนะครับ

บาทจากราคาจริงๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ

ว่าถ้าไม่มีบัตรเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง
รับชมเป็นช่องทางที่ดีที่สุดครับ
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ

เฝ้าระวังพฤติกรรมที่จะมีการช่อโกง

พบเห็นเหตุการณ์ก็สามารถแจ้งได้ที่สถานี
ตำรวจภูทรคลองหลวงหรือโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
หรือถ้าหากอยู่ที่สนามอยู่แล้วนะครับ

ส่วนบรรยากาศแฟนฟุตบอลนี่ก็ต้องถือว่า

ซึ่งบรรยากาศก็คึกคักมากๆจริงๆนะครับ
คาดว่าความจุของแฟนไทยวันนี้เต็มสนามแน่นอน
ประมาณ สองหมื่น ที่นั่งเศษๆแฟนฟุตบอลส่วนใหญ่วันนี้ครับ
เชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยจะเก็บชัยชนะเหนือเวียดนามได้
และเป็นบทพิสูจน์ครับว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งณเวลานี้ครับ
ส่วนสองท่านนี้ครับเป็นแฟนฟุตบอลจากญี่ปุ่นครับ
พวกเขาชื่นชอบชนะทิพย์สงกระสินเป็นพิเศษครับ
และลงทุนบินจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อมาชมเกมแมชนี้โดยเฉพาะ
และเมื่อวานนี้เขาก็ได้เสื้อและลายเซ็นของชนาธิปไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ I hope three zero Thailand. Yeah, of course. Yeah, because coach is Japanese.
ที่นี่ไทยเราต้องช่วยหวังว่าใช่ครับ
ก็มาร่วมกันฝ่าสมรภูมิบอลโลกไปด้วยกันนะครับ มาร่วมวิเคราะห์พูดคุยกันผ่านทางทวิตเตอร์ครับ พร้อมทั้งติดแฮชแท็กฝ่าสมรภูมิบอลโลกแล้วก็
ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางไทยรัฐในวันนี้นะครับจะก่อติดบรรยากาศให้
คุณผู้ชมได้สังเกตและรับชมกันครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยนะครับผ่านทางหน้าจอไทยรัฐ
สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่มีบัตรเข้าชมนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นทุกมุมของ
การแข่งขันอย่างแน่นอนครับ ติดตามกันได้นะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับธีรเดชคงเฉลิมวัฒน์ถ่ายภาพวีรวิทย์เจริญ
ขอบคุณคุณวิรวิทย์ด้วยนะคะแม้ว่าฝนจะตกโปรยปลายลงมา
แต่ก็ยังได้ยินเสียงความพร้อมนะเสียงตีกลอง
เป็นการเรียกความพร้อมเรียกขวัญ กำลังใจก่อนนะคะสำหรับกองเชียร์ทีมชาติไทย นะคะ ถ้าไปไม่ได้ไม่เป็นไร ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด สิบหกนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มเข้าสัญญาณ แล้วนะคะ ค่ะ อา อา เออ ค่ะ อา